โครงการความร่วมมือรถไฟไทยญี่ปุ่นโครงการแรกนั้นก็เริ่มเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วนะครับ
โดยได้เปิดทดลองขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็กจากราชบุรีไปยังแหลมฉบัง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาระบบรางในแนวระเบียงเศรษฐกิจด้านใต้เชื่อมต่อ
ท่าเรือน้ำลึกแล้วก็เชื่อมโยงการขนส่งสู่ประเทศในภูมิภาคอาเซียน
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
รถไฟขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็กแล่นออกจากชุมทางรถไฟหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรีอย่างราบรื่น
เป็นสัญญาณว่าความร่วมมือด้านรถไฟไทยญี่ปุ่น
ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
การเดินรถครั้งนี้เพื่อทดสอบการขนส่งคอนเทนเนอร์ขนาดเล็ก
ในเส้นทางรถไฟเชื่อมตะวันออกถึงตะวันตก
กาญจนบุรี กรุงเทพแหลมฉบัง และกรุงเทพอรัญญประเทศ
เพื่อวัดปริมาณการใช้น้ำมัน ค่าความสั่นสะเทือน
รวมถึงผลตอบรับจากผู้ประกอบการ
นับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการทดลองขนส่ง

หลังจากผลการศึกษาของทั้งสองประเทศพบว่า
จะช่วยให้การขนส่งและขนถ่ายสินค้าคล่องตัวมากขึ้น
สามารถเข้าถึงพื้นที่คับแคบ ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ
และลดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง
การพัฒนาเส้นทางรถไฟสายนี้
เอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชน
ที่เริ่มสนใจจะเข้ามาลงทุนแล้ว
ตรงนี้เองเนี่ยก็การมีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดเล็กตรงนี้
อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตู้ขนาดใหญ่สี่สิบฟุตตรงนี้
เพราะกว่าจะบรรจุสินค้าของตัวเองได้ครบสี่สิบฟุตเนี่ยมัน

มีมากกว่า หนึ่งพัน ราย แต่การขนส่งยังต้องพึ่งพาทางรถยนต์ที่มีต้นทุนสูง
และผันผวนตามราคาน้ำมัน เป็นปัญหาของผู้ประกอบการในพื้นที่ ใช้ระบบขับเคลื่อนทางรถยนต์ส่วนมาก ทีนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงมันบางทีว่ามันมี
ประธานหอการค้าจังหวัดราชบุรีเชื่อว่าการข
ทางรางจะทำให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนด้านการขนส่ง
ช่วยให้มูลค่าการค้าของจังหวัดในภูมิภาคนี้

ในอนาคตเส้นทางรถไฟเชื่อมตะวันออกตะวันตกสายนี้
จะถูกพัฒนาให้เป็นทางคู่
กระดับการขนส่งให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ซึ่งสถานีหนองประดุกที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
จะถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ของภูมิภาคนี้ครับ
หลังจากนี้กระทรวงคมนาคมจะหารือเพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างการรถไฟ
แห่งประเทศไทยและญี่ปุ่นมาบริหารการเดินรถ
ว่าจะมีความชัดเจนไม่เกินไตรมาสสองของปีนี้